มาต่อกันที่เรื่องราวของนักร้องหนุ่มเจมส์เรืองศักดิ์กันบ้างนะคะ
เมื่อช่วงปลายปีที่แล้วก็ได้ทำพิธีมั่นหมายกับแฟนสาวนอกวงการไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ล่าสุดก็ได้ออกมาเผยเลิกดีปลายปีนี้สำหรับการฉลองมงคลสมรสค่ะ
จะมีข่าวดีเข้าพิธีมั่นไปเมื่อช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ
สำหรับคู่รักข้าวใหม่ปลามันเจมส์เรืองศักดิ์และหวานใจนอกวงการก้อยนัชชาค่ะ
ล่าสุดนะคะทั้งคู่เตรียมเคลียร์คิวงานเพื่อจัดงานฉลองมงคลสมรสช่วงปลายปีนี้
อีกทั้งเจ้าบ่าวป้ายแดงยังเผยถึงความสุขในการใช้ชีวิตคู่ว่าเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ
ถึงแม้ว่าจะต้องมีการเดินทางไปกลับบ้านเกิดของฝ่ายหญิงอย่างจังหวัดนครศรีธรรมราชและกรุงเทพมหานครอยู่บ่อยๆ
ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อความรักเลยแม้แต่น้อยนะคะ
และเตรียมลดงานในวงการบันเทิงให้น้อยลงเพื่อใช้เวลาอยู่กับครอบครัวให้มากยิ่งขึ้นค่ะ
ตอนนี้นะครับแพลนไว้คร่าวๆก็คือปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้
ตอนแรกกะว่าจะไปเที่ยวรอบโลกกันสักปีก่อน
แต่ว่าเจ้าสาวบอกว่า

ปีแรกหลังจากแต่งงานเราจะเปิดโรงงานเลยฮะ
คือเวลาเราเห็นลูกของเพื่อน
เราเห็นลูกของคุณออยธนาเราเห็นลูกคุณลิฟต์
เราเห็นลูกของคนอื่นแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากมีเป็นของตัวเองแล้วนะครับ
วันนี้ก็มีโอกาสคุยกับน้องนุ้ยสุจิราคุยเรื่องลูกกันแล้วเออ
มันถึงแล้วมันถึงเวลาของเราแล้วล่ะเรามีเลยดีกว่าไม่รู้จะรออะไรอะไรอย่างนี้

ต้องดูสภาพร่างกายของฝั่งครูก้อยก่อน
กะว่าสองคนแรกอาจจะธรรมชาติ
แต่สองคนหลังอาจจะต้องใช้ตัวช่วย
เช่นมาพร้อมกันเลยไหมสองคนหลังอะไรอย่างนี้
อาจจะต้องใช้ตัวช่วยนิดนึง
ส่วนงานวงการบันเทิงหลายคนถามเลิกออกจากวงการหรือเปล่า
คงไม่นะครับแต่ก็จะทำมันเป็นเรื่องของแบบเออ
เราเราสนุกที่จะทำนะครับ
เช่นปีหนึ่งเราอาจจะรับการแสดงสัก หนึ่งถึงสอง เรื่อง